มต้นตบสนั่น เด็กรุ่นน้องแย่งผู้ชาย โอ้ แสดงว่าผู้หญิงตบไปเลย
ใช่ อ่า ไอ้บรรทัศน์บนเนี่ย ว่ารันทดแล้ว
ไอ้บรรทัศน์ล่างเนี่ย เด็กรุ่นน้องมต้นแปลว่าอะไร

เนี่ยอันนี้ ม.ม.ต้นเลยล่ะ เออต้นสิบสามเหมือนกัน แล้วไปตบเด็กอายุเท่าไหร่รู้ไหม อ่า
นี่ปห้าปหก ป่ะ นี่คุณผู้ชม เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นหมั่นไส้รุ่นน้อง ป หกมั้ง โอ้
เธอมายุ่งกับแฟนรุ่นพี่เหรอตบซะเลย

เนี่ยคุณผู้ชมให้ดูภาพเคลื่อนไหวแล้วพอแล้วนะ
เพราะว่าแบบนี้ไม่ควรเลยไม่ควรเรียนแบบแล้วก็ย้ำเรื่อง
ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ไม่สนับสนุนนะคะแต่เนี่ยมันเกิดขึ้นในโรงเรียนเลย
โรงเรียนอยู่ในอำเภอศรีสงครามที่นครพนมค่ะนี่เพิ่งเกิดขึ้นเองนะ
แล้วแก๊งเด็กที่ตบน่ะมต้น อายุสิบสามมหนึ่งมสองเนี่ย
มายกพวกรุมตบน้องอายุสิบเอ็ดประถมปลายอะโอ้ยกลายเป็นคลิปนี้ถูกเอามาโพสต์ในโซเชียล
แล้วแม่ของน้องที่โดนตบเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังว่ากลุ่มที่มารุมตบเนี่ย
เป็นรุ่นพี่ของลูกสาวบอกว่ายังไงรู้ไหมลูกสาวแม่ไปเล่นกับแฟนนุ่มของมือตบ
เขาก็หึงเขาก็หวงผู้ชายของเขายกพวกมาตบสั่งสอนถ่ายคลิปโพสต์ประจานแบบนี้
สะเทือนใจเหลือเกินแม่บอกว่าโหนี่ต้องจิกหัวตบลูกขนาดนี้เลยเหรอ
เอาเรื่องไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ต้องนัดไกล่เกลี่ยกันกับแม่ของมือตบอะค่ะ
คุยแล้วค่ะ เราก็ไปบ้านเขา ไปไปบอกว่า เออไปให้ให้ไปบอกให้เขารู้ให้พ่อแม่เขารู้ตั้งแต่วันตอนเย็นวันอาทิตย์แล้วค่ะ
บอกว่าลูกเขาทำอะไรไม่ดีก็ให้ดูในคลิปวิดีโอแล้วกันว่าลูกใครเป็นลูกใครอะไรหนูก็พูดอย่างนี้
เขาก็ไม่ไม่พูดอะไรเพราะเขาก็บอกว่าเขายอมรับว่าลูกเขาผิดเขาอะไรเขาก็ไม่ได้บอกลูกบอกอะไรเขาเลย
อ๋อ ค่ะก็ไม่ได้ว่าขอโทษขออะไร แล้วเขาก็เลยพูดว่าเอาหัวละพันอะไรอย่างนี้แหละ อืม
วันศุกร์ก็ค่อยไปผูกแขนที่โรงเรียนตอนบ่ายเขาก็นัดกันแบบนี้ค่ะ
ที่ตกลงกันไว้ ห้าคนค่ะ ทั้งหมดกี่คนครับ
โอ้โหเนี่ยแม่ก็รู้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะแม่บอกว่าทางฝั่งพ่อแม่มือตบเนี่ยเขาก็จะยินดีรับผิดชอบนะ
เดี๋ยวจะจ่ายค่าทำขวัญขอโทษลูกสาวนี่วันศุกร์หน้าค่ะหนึ่งกันยานะคะ
แล้วก็ทำข้อตกลงว่าจะไม่ก่อเหตุแบบนี้อีก

ขีดเส้นใต้ย้ำๆซ้ำๆไม่ สนับสนุนความรุนแรงนะคะ ครับอืม